คุณค่ะคุณเคยนึกถึงตอนเด็กเวลารถไอติมผ่าน
ไอติม ไปถึงนู่นแล้วกว่าคุณจะวิ่งไป
ถูกไหมล่ะแต่เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเอ๊ะรถไอติมคันนี้เจอแบบนี้ทำยังไง
อันนี้ก็เราก็มาอยู่กันกับร้านไอติมซิ่งครับผมซิ่งจริงๆครับผม
มีคาราโอเกะด้วยเป็นไอติมตัดครับผม
ใช่ค่ะเขาดูหิวโซจริงค่ะใช่ครับออกไปตามทางที่หิวโซของเขาเลยนะคะ

หน้าคุ้นใครนะคะปกติปกติเขาจะตามติดสัมภเวษีอย่างเดียว
เขาคือนักข่าวสัมภเวษีแห่งไทยรัฐทีวีคุณติไทยรัฐนิวโชว์
ก็ติไงแต่ใครล่ะคุณติที่คอยตามหมอปลา
เอ้าวันนี้ไม่ตามหมอปลาแล้วถือไมค์ร้องเพลงซะเลย
ตามไอติมซิ่งแล้วค่ะ
ว่าเขามีอะไรมีไมค์มีลำโพง คุณนึกออกว่าไม่ต้องรอให้เสียงเข้ามาใกล้แล้ววิ่งไปเอาเลยไปปากซอย แต่อันนี้ได้ยินตั้งแต่ต้นซอย วิ่งออกมาดักรอกันได้เลย ซึ่งพี่ติผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยเขาไปเจอคนขายรถไอติมคนนี้นะคะ อะไร เออเออ นั่นดิ ครับ
แล้วเขาก็ถ่ายคลิปมาลงในติ๊กต๊อกของพี่แกเอง

ยังไงขอบคุณภาพจากติ๊กต๊อกของพี่ติดาวติ๊กต๊อก

ไปขายต่อเถอะไอติมละลายหมดแล้ว เออเอาเอาก็เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะข่าวของเราไปทำข่าวที่ไหนเจออะไรมาก็เอามานำเสนอกันแบบนี้